คือเกิดขึ้นที่ขอนแก่นเหมือนกันตำรวจภูธรบ้านไผ่ไปบุกจับหลานชาย
ใช้มีดกระหน่ำแทงชีปะขาวซึ่งก็เป็นลุงหรือเป็นน้าของตัวเองเนี่ยนะคะ
แล้วเสียชีวิตคาบ้านจากการสอบสวนเจ้าตัวอ้างว่าไม่พอใจค่ะ
เพราะผู้ตายชอบอบรมสั่งสอนเยอะเหลือเกินน่ารำคาญ
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้เลยนะคะตำรวจไปตรวจสอบเหตุนี้เป็นเหตุฆ่ากันตายค่ะ
ภายในบ้านพักซอยสุขสำรานหมู่สิบสี่ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นช่วงค่ำวานนี้
ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านปูนสองชั้นด้านบนเป็นไม้ด้านล่างเป็นปูนนะคะ
พบศพนายไพรจิตแพนสมบัติอายุ หกสิบเอ็ด ปีเจ้าของบ้านนอนจมกองเลือดเสียชีวิตในห้องนอน
สภาพศพคือนอนหงายมีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกขวาสองแผลข้างหูขวาหนึ่งแผลที่กกหูทั้งสองข้างอีกข้างละแผล
มีรอยมีดเฉือนที่หูขวายาวอีกประมาณสิบเซนได้ หลังเกิดเหตุตำรวจไปจับกุมนายอารันกองคำอายุ สามสิบหก ปี
ผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านเขาเนี่ยค่ะอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายไปแค่ร้อยเมตรเอง
จากการสอบถามญาติก็ทราบว่าผู้ตายเป็นเจ้าของบ้านและเป็นน้าของนายอารันผู้ก่อเหตุด้วย
ก่อนเกิดเหตุนายอารันเดินวนเวียนที่หน้าบ้านผู้ตายหลายรอบแต่ว่าผู้ตายไม่อยู่
จนกระทั่งผู้ตายกลับมาถึงบ้านค่ะนายอารันมาอีกแล้วก็กลับมาในรอบสุดท้ายมากับเพื่อนอีกสองคน
จากนั้นนายอารันจอดรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งเข้าไปกระหน่ำแทงผู้ตายเลย แล้วก็หนีกลับบ้านตัวเองค่ะ
จนตำรวจตามไปจับกุมได้เนี่ยนะคะ จากการตรวจสอบภายในบ้านนายอารันพบทั้งเสื้อขาว
เปื้อนเลือดมีดทำครัวยาวยี่สิบเซนแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่โอ้โหนี่
หลักฐานมัดตัวเลยค่ะหลังจากคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักนายอารัน
เนี่ยค่ะตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ